มาต่อกันที่ลูกทุ่งสาวคนนี้กันบ้างค่ะ
ถ้าพูดถึงพี่ฝนธนสุนทรนะคะ
หลายคนก็จะนึกถึงความสวยความหวานของพี่ฝนใช่ไหมคะ
แต่จะบอกว่าพี่ฝนไม่ได้มีแค่ความหวานนะคะ
เขายังมีความแซ่บมาอวดคุณผู้ชมเหมือนกันค่ะ
ค่ะนี่แหละค่ะก็เพิ่งเข้าไปส่องไอจีพี่ฝนมานะคะ
วันก่อนเนี่ยเห็นลุคเซ็กซี่ของพี่ฝนลุคนี้เลยเป็นยังไงคะ
ไปทะเลเขามีบิกินี่หรือเปล่าพี่ออน ต้องรอ

ว่าเขาอวดลุคอะไรมาให้เราได้ดูบ้างนะคะ
จะบอกว่าเห็นแวบแรกเนี่ยสดใสนะคะ
ทะเลก็สวยท้องฟ้าก็ใสนะคะ

ไปทะเลสวยแบบนี้แน่นอนว่าสาวแบบพี่ฝนนะคะรวมถึงพวกเรา
เนี่ยก็คงจะไม่พลาดนะคะแชะรูปค่ะเรียกว่าถ่ายรูปไปทั้งวันค่ะ
ก็ถ่ายกันไปเลยนะคะแล้วก็รูปพี่ฝนเนี่ยเซตนี้บอกเลยว่าสวยฉ่ำทุกรูปนะคะแต่เลื่อนมาเจอรูปหนึ่งค่ะ
รูป อ่าเดี๋ยวรอดูภาพนะคะ
รูปนี้ค่ะอุ๊ยรูปนี้ไม่รู้ว่า
ใครหลายคนจะหลุดโฟกัสเหมือนเราหรือเปล่านะคะ

แล้วก็ความใสเนี่ยก็ทะลุโดดเด้งมาเลยนะคะ

ด้านหลังเขาเนี่ยอุ้ยข่าวมากค่ะ
ไม่เชื่อคุณผู้ชมลองไปดูคลิปนะคะ

มีเสื้อซับในสีขาวนะคะคุณผู้ชม
แต่ยังต้านแผ่นหลังขาวเนียนของพี่ฝนไม่ได้เลยนะคะ

แต่ความเป๊ะเนี่ยไม่มีลดลงเลยค่ะ

ผิวพันธุ์เอยหน้าตาเอยหุ่นเอยมันดีไปหมดเนาะ
ค่ะนานทีเราจะเห็นความเซ็กซี่แบบเล็กน้อยของพี่ฝน
เอามาฝากกันให้ดูสดใสสบายตาคุณผู้ชมค่ะ